ไม่มีอะไรจะพูดสวัสดีเลยละกันนะคะ
เต้นไปแล้วรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
เปิดห้านแต่เช้าเลยนะคะห้านยำน้องดาวค่ะ
มาซื้อกันแน่อุดหนุนแน่บ่ค่อยมีลูกค้าเลยค่ะ
ฝนสิมาแบบนี้ เขาหูติว่าฝนสิมา
คุณผู้ชมมาซื้อดิฉันหน่อยค่ะ
คนละยำสองยำก็ยังดีนะคะ
ตอนนี้ฝนจะตกไม่รู้จะมีลูกค้าหรือเปล่า
และแถมมะนาวก็มาแพงอีก

อยากจะเอาเท้าไก่หน้าผากแต่ใช้ได้แค่มือนะคะ
คุณผู้ชมตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
ก็ต้องบอกเขานะคะว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่า

นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมณปัจจุบันเลย
เจอกลุ่มเมฆตรงไหนนี่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ภาคอีสานตอนกลางและแถมมีแถวแถวชุมพรยาวจนถึงนราธิวาสอีก
ช่วงเวลานี้น่าจะเกิดฝนนะ
ใครที่อยู่ในพื้นที่ที่ดิฉันบอกไปส่งไลน์มาบอกหน่อย
มีฝนหรือยังส่วนฝนที่มันเกิดขึ้นปัจจัยเหมือนเดิมค่ะ
พายุอัศนีค่ะเขายังคงไว้ลาย
ถึงแม้ว่าเขาจะขึ้นฝั่งและสลายตัวไปแล้วที่เมียนมาเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
ตัวแอลตัวนี้แต่เขายังคงเอาฝนเนี่ยสะบัดออกมาจากตัวเขา
กระจายออกมาจากตัวเขาและประเทศไทยติดเมียนมา
ฝนสิครับรออะไรฝนมาช่วงไหนบ้าง
ช่วงเช้าไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะกระจายตัวทั่วไป
บ่ายเท่านั้นแหละบ่ายโมงบ่ายสอง
เริ่มมาแล้วค่ะนี่เนี่ยกระจายทุกพื้นที่แบบนี้เลยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นหนักสุดประมาณห้าโมงเย็น
แต่วันนี้ไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยตกยาว
อีสานตกยาวจนถึงดึกแต่วันนี้เอาถึงแค่ช่วงค่ำก็พอ
และภาคใต้ค่ะยังคงหนักเหมือนเดิมเลย
ชุมพรยาวจนไปถึงนราธิวาส
ฝนเทลงมาให้นาตูหง

ส่วนคลื่นนะคะไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ค่ะ
ทั้งฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิเตือนแบบนี้ก่อนนะ
สุดสัปดาห์นี้นะคะเดี๋ยวความหนาวเขาจะมาอีก

เปล่าค่ะเพราะเขาจะมาเจอความชื้นในประเทศไทย

วันนี้ฝนตกเดี๋ยวฝนหยุดไปสองวัน
ฝนกลับมาวันอาทิตย์ถูกแล้วนะคะ
และนี่คืออุณหภูมิร้อนจริง
แต่ก็ดีขึ้นนะคะเวลาที่ฝนตกลงมา
อุณหภูมิจะไม่ร้อนประมาณสี่สิบองศา

นี่หนองคายเมื่อวานฝนตกหนักนะ
วันนี้ระวังอีกสักวันละกันนะคะ

ฝนที่ตกลงมาเมื่อวานเขาใช้คำว่าฟ้ารั่วค่ะ
ตกถึงขั้นน้ำท่วมถนน

แต่ถ้ารถเก๋งคันนั้นจอดเลยไปไม่ได้ค่ะ
แล้วรถจักรยานยนต์ก็ไม่น่าจะผ่านไปได้

ชาวหนองคายพกร่มอีกจักมือเด้อจ้า
ผลไม้ช่วงนี้ค่ะ แน่นอนสีส้มๆเห็นเต็มไปหมดเลย
มะยงชิด นี่คือสวนมะยงชิดคอกช้างที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา
เขาบอกว่าผลผลิตมันเยอะแต่ตลาดไม่มีจะขาย
ปรับตัวค่ะออกไปขายไม่ได้
ลูกค้ามาได้ไหม มาในสวนผมได้ไหม
มาเที่ยวมาชิมมาช็อป
ใครที่กินสะใจนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นมะยงชิดกินอิ่มแล้ว
ถ้าอยากจะเอากลับบ้านกิโลกรัมละสี่สิบบาทเท่านั้นเอง
เจ้าของสวนบอกว่าขอแค่ไม่ขาดทุนก็ดีใจแล้ว
คุณผู้ชมดิฉันเป็นกำลังใจให้กับชาวสวนมะยงชิด
หรือพ่อค้าแม่ค้าทุกคนเลยนะคะ